และคุณผู้ชมด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นข้าวถาดหลุม
เนี่ยในราคาแบบนี้เขามีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนยังไง

หรือว่าจะเป็นคนที่ช่วยทำให้ผู้บริโภคได้กำไรอิ่มท้องสบายปาก

หูกับข้าวกว่า ห้าสิบ เมนู วางเรียงกันเป็นแถวยาว
ของร้านจ๊ะเอ๋ข้าวแกงถาดหลุม ซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม
ที่มีทั้งต้มผัดแกงทอดตักใส่ถาดหลุมที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าทุกเมนูใช้วัตถุดิบสดใหม่

เริ่มไปซื้อของที่ตลาดตั้งแต่ตีหนึ่ง
เพื่อกลับมาทำกับข้าวให้ทันขายในเวลาตีสามค่ะ
โดยวัตถุดิบหลักที่ต้องใช้ทุกวันเช่น

อาหารทะเลเช่นกุ้งปลาหมึกสี่กิโลกรัม
ผักต่างกว่า สิบ กิโลกรัม

และไข่ไก่อีกสี่แผงค่ะ
เฉลี่ยแล้วต่อวันต้นทุนอยู่ที่ สองหมื่น บาท

ตกอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อวัน
พี่เอ๋บอกแค่นี้ก็อยู่ได้ค่ะ
ที่ขายข้าวแกงก็คนลูกค้ากินอิ่มอะค่ะ
แล้วก็ให้เมนูให้ลูกค้าเลือกหลากหลายค่ะ
ถ้าผู้ชายที่เขากินเยอะอะค่ะ
เราก็เพิ่มข้าวให้นิดหน่อยได้
แต่ถ้าผู้หญิงบางคนกินนิดเดียวอะไรอย่างนี้
มันก็ถั่วเฉลี่ยแล้วก็ตักข้าวน้อยหน่อย
วัตถุดิบบางอย่างจะขึ้นราคาในช่วงนี้

แต่ที่ร้านก็ยังเลือกซื้อในปริมาณเท่าเดิมค่ะ
ขณะที่เนื้อหมูมีราคาถูกลง
เหลือกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
จากที่เคยซื้อกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ทางร้านก็ไม่ได้ซื้อเนื้อหมูเพิ่มขึ้น
เท่ากับว่าต้นทุนจะเฉลี่ยกันไป
นอกจากนี้ยังใช้วิธีการตั้งราคาขาย
เพื่อกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน

ของร้านจ้าเอกข้าวแกงถาดหลุมนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งอย่าง สามสิบ บาท

วันนี้จะขอเลือกสั่งเมนูที่ขายดีที่สุด

นั่นก็คือพะแนงหมูและกุนเชียงทอดค่ะ
มาพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ

ถาดนี้ราคา สามสิบห้า บาท

ส่วนเรื่องรสชาติจะอร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวเราตามไปชิมกันเลยค่ะ อืม ไม่ได้ถูกอย่างเดียวนะคะ
รสชาติก็อร่อยถูกใจด้วย
ส่วนลูกค้าที่เลือกรับประทานข้าวแกงบอกว่า
ราคาที่รับไหวคือไม่เกิน สี่สิบ บาทต่อจาน
โดยจะเน้นเรื่องปริมาณราคาและรสชาติ
เฉลี่ยแล้วจะรับประทานข้าวแกงไม่เกินสองมื้อต่อวันค่ะ

แต่วันหนึ่งเรากินกันสามมื้อนะครับ

ถ้าข้าวแกงสามมื้อก็ร้อยร้อยหนึ่งแล้วครับ

มันก็บางทีก็ต้องเหลือสองมื้อ

มื้อต่อไปก็หาอะไรที่มันถูกกว่าครับ การขึ้นราคาข้าวแกงจะเป็นทางเลือกสุดท้าย หากวัตถุดิบ
ทำข้าวแกงราคาแพงขึ้น จนทางร้านรับไม่ไหว เพื่อรักษากลุ่มลูกค้าประจำให้กลับมาอุดหนุน